ว่าสาวในวงการบันเทิงของเราจะแต่งตัวเป็นผีอะไรกันบ้าง
แปลงร่างเป็นปีศาจแบบไหนกันบ้าง คนนี้
คนแรกก็หลอนมาเลยค่ะแต่หลอนด้วยความสวยนะคะ
มาพร้อมกับมงกุฎงูเต็มหัวไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็บล็อกตาดำเพิ่มความดุ
เสริมทับด้วยชุดเรสสายเดี่ยวสีดำสุดเซ็กซี่นะคะ
ว่าแต่ถ้าพี่เวียเนี่ยเจอผีเผ็ดเซ็กซี่ขนาดนี้
จะกลัวหรือว่าจะหลงรักดีอะพี่แจ๊

ให้สาวเบลล่าลุคนี้รัวเลยนะคะ

แบบว่าตาแน่นแบบนี้เนาะ ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะด้านนางเอกสาวร่วมช่องอย่างคิมเบอร์รี่
คนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังสักกับปีคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้อุ่นเครื่องกันก่อนต้อนรับฮาโลวีนมาด้วยชุดนี้เลย

คุณดูการกรีดไอลายเนอร์ของเขาสิคะ
เวอร์เลยนะคะนี่แหละค่ะพร้อมกับผมปลอมหรือว่า

ยาวมากยาวซะเหลือเกินมาเต็มขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าหวานใจหนุ่มหมากปรินเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เฮ้ยเบาไปนะนี่มีขิงกันด้วยนะคุณผู้ชม

ส่วนนางเอกสาวร่างเล็กคนนี้นะคะ
ต่อกันเลยออมสุชาจำกันได้ไหมเนี่ยนะคะ
เธอมาในแฟชั่นชุดผีแม่ชี

ล็อกตาดำแต่งแต้มด้วยสีแบบน้ำตาเป็นเลือด
น่ากลัวนะนานจะมาสายโหดนะ
ฝ่ายชายจะหลอนหรือว่ายังไงดีพี่แจ๊ค

นักบุญเขาว่ากันสวยขนาดนี้ไม่กลัวหรอกค่ะ
ส่วนทางด้านวีเจจ๋าคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้มาอุ่นเครื่องความหลอนแค่ภาพนิ่งนะครับ
น่ากลัวดูตาเธอสิ
นี่ใส่คอนแท็กเลนสีขาวไปเลยนะ
แดนมาเลยมาหลอกหลอนกันด้วยนะ

บอกเลยว่าจัดคอสตูมเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็ม
ดูพี่สาวกันไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาดูปิดท้ายกันที่ผีฟันน้ำนมกันหน่อยดีกว่า

แบบเป็นผีน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ

ก็เป็นผีที่น่ารักน่าเอ็นดูน่ากอดมากเลยนะคะเดี๋ยวเชื่อว่าช่วงเย็นนี้ช่วงคืนนี้
สาววงการบันเทิงรวมไปถึงหนุ่มเนี่ยเขาน่าจะเมคอัพจัดเต็มเพิ่มความหล่อกันแน่นอนรับฮาโลวีนนะคะ